ภาพรวมเศรษฐกิจและการลงทุนจากนี้ไปวางแผนอย่างไร
ติดตามมุมมองของนักวิเคราะห์นะครับพร้อมๆกันกับ

ผู้จัดการภาคนครหลวง หก ธนาคารกรุงเทพ

ด้วยนะครับ ก็วันนี้โอ้โหรู้สึกว่าต่างประเทศเปิดมาจะโหดร้ายเลย นะครับ

สองร้อยสามสิบเจ็ด จุด เช้านี้นิเคอีเปิดมา
ลบไปสามร้อยกว่าแล้วจะสามร้อยห้าสิบแล้วนะนะครับเรียบร้อย
เพราะว่าปัจจัยที่กดดันการลงทุนในช่วงนี้
ก็น่าจะเป็นเรื่องอัตราแรกเปลี่ยนที่ผันผวนนี่แหละ
ก็ต้องบอกว่าที่มาที่ไปเนี่ยก็เกิดจาก

นะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้นี่ถ้าเกิดใครจำได้นะ
เมื่อสัปดาห์ที่แล้วอัตราแลกเปลี่ยนระหว่าง ยู เอส กับไทยบาท
โอ้โหแค่สัปดาห์เดียวนี่ผันผวนรุนแรงมาก
ใช่นะครับจาก สามสิบห้า กว่าๆลงมาเหลือ สามสิบสี่จุดหก เนี่ย นะครับ นะครับอืม

ปรับตัวอ่อนค่ามาไม่ใช่เฉพาะบาทอย่างเดียว
กับสกุลอื่นทั่วโลกเลยนะครับ

ตอนนี้เยนก็แข็งค่าลงมาอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบเอ็ดจุดหก แล้ว
จากเดิมที่เราเห็นกันอยู่แถวๆประมาณ หนึ่งร้อยสิบสี่ เยนต่อดอลลาร์สหรัฐ

เกิดมาจากก็คือว่าความไม่แน่นอนของมาตรการ
ที่จะทำในเรื่องของลดหย่อนภาษีให้กับ นิติบุคคลของ สหรัฐอเมริกา อ่านะครับ นิติบุคคลของทางสหรัฐอเมริกา
ซึ่งเราต้องมองว่าหลังจากที่ทรัมป์เนี่ยได้ได้รับเลือกประธานาธิบดีเนี่ย
เราจะเห็นว่างงมากดาวโจนส์เนี่ยขึ้นตลอด

การที่ดาวโจนส์ขึ้นแบบนี้เพราะว่าเนื่องจากว่านโยบายของทรัมป์
มันเอื้อกับบริษัทต่างๆในที่จดทะเบียนอยู่ในดาวโจนส์ในสหรัฐประเทศเขา
นะครับ แล้วก็บริษัทนิติบุคคลต่าง ใช่
ทุกคนก็เชื่อว่าถ้าลดดอกเบี้ยก็จะทำให้กำไรต่างดีขึ้น
ก็ส่งผลให้ราคาหุ้นต่างน่าจะต้องดีดตัวกลับขึ้นไปด้วย

ตอนนี้เนี่ยเรื่องของงบประมาณขาดดุลต่าง
มันกำลังกระทบกับสิ่งที่ทรัมป์อยากทำ

เพราะฉะนั้นหลายท่านเริ่มบอกว่าเออเริ่มผิดหวังบางส่วนแล้วนะครับ
เราต้องติดตามกันต่อไปนะครับเพราะว่าต้องระมัดระวัง

เมื่อวานนี้ต่างชาติยังซื้อในหุ้นไทยสุทธินะครับ

ร้อยกว่าล้าน นะครับ เพราะว่า อืมโอ เค ถือว่าดีนะ
น่าสนใจนะนะครับว่ากระเด็นออกมาทางเราบ้าง

นะครับกลับเข้าสู่ช่วงนี้นี่
เขาบอกว่าใกล้ช่วงท่องเที่ยวของไทยแล้ว อ่า
ท่องเที่ยวของไทยหน่อยเป็นไงครับ ใช่เขาบอกว่าการท่องเที่ยวของไทยเนี่ยโอ้โหพี่ทศแต่แต่ละปีนี่
ใหญ่ไหม ไง ใหญ่ใหญ่ มากนะครับ ต้องบอกว่าจริง ๆ แล้วเราคิด
มูลค่าเนี่ยตกแล้วเนี่ยรายได้ที่เข้ามาจาก
ท่องเที่ยวเนี่ยตกอยู่ประมาณแถวๆสองล้านล้านเลยนะสองล้านล้านบาทถือว่า
เยอะมากนะ ถ้าคิดแล้วก็ตกประมาณเกือบเกือบยี่สิบเปอร์เซ็นต์ของ จี ดี พี ของประเทศอะ ไอ้ตัวเล

เกือบร่วมๆเกือบสามสิบล้านคน
เอาเด่นๆเลยใช่ไหมเด่นๆชาติจีนนะครับ
ปีที่แล้วนี่เข้ามาประมาณ สี่จุดหก ล้านคน

อันนี้น่าแปลกใจนะ นะครับ
เยอะทีเดียวนะประมาณ หกจุดหก ล้านคนนะ
ก็มีเยอะสุดน่าจะเป็นกลุ่มมาเลเซีย
อันนี้ต้องบอกว่าจริงๆพวกเราอาจจะอยู่ในเมือง
เนี่ยอาจจะไม่ค่อยรู้จักว่าคนมาเลมาเที่ยวเมืองไทยหรือเปล่า

ถ้าเราไปดูเนี่ยที่หาดใหญ่สงขลานะครับ
ต้องบอกว่าคนมาเลเนี่ยข้ามมาเที่ยวเมืองไทยเยอะมาก
แต่มีช่วงนึงชะลอลงไปเนื่องจากว่าค่าเงินลิงกิตของมาเลมันอ่อน
เมื่อเทียบกับไทยบาทก็เลยทำให้ค่าเงินของเขาเนี่ย ถือว่าแพง
ค่าเงินบาทเนี่ยแพงเขาก็จะลดการท่องเที่ยวเมืองไทยลดลง
แต่ว่าช่วงนี้ก็เริ่ม balance แล้ว

ก็คือทางเจแปนนะครับกับเกาหลี
มาสองชาตินี้นี่ชาติละประมาณ หนึ่งจุดหนึ่ง ล้านเลยนะ

จริงๆต้องบอกว่าอันนี้เป็นสิ่งที่ดีนะครับ
เราปรับรายได้จากเดิมเนี่ยเราพึ่งพาการส่งออก
ตอนนี้เราก็เริ่มพึ่งพาการท่องเที่ยว
และเราก็เชื่อว่าเมื่อรัฐบาลเนี่ยพยายามที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจ

อนาคตเราก็จะไปพึ่งพาในเรื่องของการลงทุนของภาคเอกชน

แล้วก็จะส่งผลถึงการบริโภค

ไม่ได้พึ่งพาสิ่งใดสิ่งหนึ่งเป็นอย่างเดียว
แต่อีกฝั่งหนึ่งที่ค่อนข้างมาเยอะเหมือนกัน

ล้านคน อันนี้ต้องบอกว่าก็จริงๆยุโรปเนี่ยเป็นเป็นประเทศที่ก็มาอยู่บ่อยนะ
แต่ว่าช่วงก่อนที่เรามีกระทบเรื่องนู่นเรื่องนี่

คนไทยเที่ยวไหม เที่ยวในประเทศค่อนข้างเยอะ เที่ยวไทยเยอะ เอ่อ คนไทยเที่ยว ไทยนะครับ คนไทยเที่ยวไทยนะครับ

ก็จะมีคนไทยไปเที่ยวทั้งต่างประเทศแล้วก็ไปเที่ยวทั้งในประเทศ
อย่างที่ผมบอกตอนก่อนหน้านี้ถ้าทุกคนซื้อตัวเยนเอาไว้ซื้อ

ก็สามารถที่จะเริ่มหาซื้ออัตราแลกเปลี่ยนเก็บไว้ได้ละ

นะครับไม่ว่า จะเป็นเยนยูโรหรือดอลลาร์นะครับ

เพราะว่าในการที่คนต่างประเทศเข้ามาเที่ยวในไทยเนี่ย

มันก็ลิงก์กับนักท่องเที่ยวนี่แหละของกลุ่มเหล่านี้ทั้งหมดนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นโซนยุโรปที่ตอนนี้มีพวกโอ้เบรกซิต

แล้วเดี๋ยวนี้การการเคลื่อนย้ายของนักท่องเที่ยวในยุโรป

กฎระเบียบต่างๆเพราะว่าในเรื่องของการก่อการร้ายที่น่ากลัว

ใช่ นะครับ แต่กลับมาสู่ การลงทุนนิดนึงนะ ดังนั้นคนก็อยากไปเที่ยวเมืองไทย

เพราะว่าตอนนี้ทั่วโลกบอกว่าอยู่ในช่วงอัตราดอกเบี้ยขาขึ้น

มีกองทุนที่ลิงก์กับพวกอัตราดอกเบี้ย
อย่างพวกกองทุนตราสารห นี้ใช่ไหม อ่า อ่า

จริงอย่างนี้เราต้องบอกก่อนว่าวันนี้ในบลจ.บัวหลวงเรา
มีกองทุนลักษณะแบบอยู่ สาม กองหลักๆนะครับครับผม

ซึ่งจะเป็นลงทุนใน สินทรัพย์ที่มีระยะค่อนข้างยาวนิดนึง

แล้วก็เขาเรียกว่าอีกการหนึ่งเรียกกองทุนธนทวี
กับกองทุนตราสารหนี้ภาครัฐ
ซึ่งสองกองหลังเนี่ยจะเป็นกองที่ลงทุนในสินทรัพย์ที่มีระยะสใช่
ดังนั้นเวลาที่ดอกเบี้ยมันผันผวน
ก็จะไม่ค่อยมีผลกระทบกับตัวกองทุนเท่า ไหร่ อ่า
แต่อันนี้น่าสนใจสำหรับคนที่กังวลว่า
ดอกเบี้ยจะขึ้นแล้วมันจะมีอะไรกระทบกับกับ กองทุนไหมอืม
แต่ถ้าคนที่อยากลงทุนยาวๆหนึ่งปีสองปีเนี่ย
ตัวกองทุนตราสารหนี้เนี่ยยังลงทุนได้
เพราะว่าตัวนี้จะเป็นการลงทุนระยะยาว
เมื่อระยะยาวผลตอบแทนหรือว่าอัตราผลตอบแทน
หรืออัตราดอกเบี้ยที่ได้จากการลงทุนเนี่ยมันจะสูงขึ้น
แต่มันจะไม่ได้นะเดี๋ยวนั้น
เพราะว่ามันจะมีการผันผวนของการเคลื่อนไหวของอัตราดอกเบี้ยในตลาด
แต่ว่าเมื่อคุณถือ หนึ่ง ปี สอง ปีเนี่ย
มันก็จะได้ผลตอบแทนที่สูงกว่าการลงทุนในกองทุนระยะสั้นๆอยู่แล้ว
เพราะฉะนั้นเราก็เลยแมปเหตุการณ์ทั่วโลกนะ แล้วก็การท่องเที่ยวในประเทศไทยด้วย

ถ้าอยากรู้เดี๋ยวติดต่อที่ธนาคารกรุงเทพ

นะครับแล้วเราจะ มาพูดถึงเรื่องของการบริหารจัดการบัตรเครดิตด้วย อ่า

แล้วก็ทิศทางทางเลือกในการลงทุนในยุคนี้สมัยนี้นะครับ